นะคะ แม่ย้อยร้อยแรงมา กลับมาแล้วกับละครเรื่องใหม่ โอ้โห ชื่อเหมาะกับพวกเรามาก พี่ใหม่เจริญปุระ ยังไง

แซวเล่นชื่อ ทำไมไม่สาบฝั่งโน้นต้องมาสาบฝั่งนี้ด้วยนะ
ละครเรื่องใหม่สามซ่อนรักนะคะเล่นกับพี่แหม่มแคทเรื่องนี้แซ่บนะเธอ
คือพูดตรงพี่ใหม่แกก็บอกว่าเออเข้าใจคนคาดหวังนะคะ
เพราะว่าแม่ย้อยตอนนั้นมันดังมากต้องแรงนะคะ
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะพี่ใหม่ก็ทำเต็มที่เพราะว่าละครเรื่องนี้นะโอ้โหทุ่มเทมากนะคะ
แล้วก็ได้ประชันบทบาทกับพี่แหม่มแคทด้วย ไปฟังเสียงพี่ใหม่กันหน่อยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใหม่ไม่สามารถไปแบกรับความคาดหวังได้เพราะตัวเราเองก็มีความคาดหวังกับตัวเราเอง
ในฐานะที่เราเป็นคนทำงานเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
เราก็รู้สึกว่าการทำงานแต่ละครั้งแต่ละชิ้นงานเนี่ย
มันจะต้องมีการเดินไปข้างหน้าไม่ใช่ถอยไปข้างหลัง
แล้วก็อะไรที่เราทำไว้ดีแล้วดีที่สุดแล้วมันคือดีที่สุดแล้ว
เราก็จะต้องทำอันอื่นต่อไปเพราะชีวิตมันต้องเดินไปข้างหน้า
ส่วนความคาดหวังอันนี้คือถ้าหวังว่ามันจะสนุกไหมสนุกแน่
หวังว่าจะเล่นดีไหมทุ่มเทเต็มเม็ดแน่
คุณผู้ชมเมื่อสักครู่เห็นแม่ใหม่ยกมือขึ้นมาตอนนั่ง

นี่ก็ต้องถามเรื่องมูนะคะแม่ใหม่บอกว่าแม่ก็แอบมูมากเหมือนกัน
นะคะเพราะว่าเวลาไปหนูมาไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องความเชื่อค่ะ
แต่ว่าของแม่ใหม่เนี่ยขอมูแบบครึ่งค่ะ

เขาเห็นคือพี่ใหม่เป็นคนที่เป็นชาวพุทธ
แล้วก็เป็นคนที่ระลึกถึงครูบาอาจารย์
เป็นคนโบราณด้วยและเป็นคนสมัยใหม่ด้วย
คือกลางเก่ากลางใหม่คือเราก็ว่าไม่ได้เนอ
คือปู่ย่าตาทวดสอนมาพ่อแม่สอนมา

โลกจะเปลี่ยนไปนวัตกรรมจะมากมายแค่ไหน
ลืมสิ่งนี้ไม่ได้ว่าเราเป็นคนไทย วันนี้ใส่สีชมพูไงคะก็คือโชคดี น่า แม่น่ารักนี่ฉันก็มูเหมือนกันนะ
อะไรอะ ไม่ใช่อันนั้นเขาเรียกว่าเออ มูแบบจดด้วย นี่เขาเรียกว่าสายตัวเลขเออสายสถิติ พลอยพอสิ้นเดือนเธอก็มาแอบขอดูฉัน ตลอดทุกงวด